สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับ
ใครที่จะวางแผนไปสัมผัสอากาศเย็นสบายบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

เพราะว่าอาจจะไม่ได้เย็นสมใจเหมือนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
สิ่งที่อาจจะเจอกันก็คือเรื่องของหมอกที่อาจจะหนาหน่อยในตอนเช้านะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญเลยทีเดียวในการใช้รถใช้ถนน
จากหมอกบริเวณทางตอนบนแล้วบริเวณทางตอนกลางของกรุงเทพก็มีหมอกปกคลุมหนาตาเช่นเดียวกันนะครับ
ก็เป็นผลพวงมาจากกระแสลมจากทิศใต้นะครับ
อบเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมก็จะทำให้มีลักษณะอากาศร้อนอบอ้าวที่เป็นแบบนี้ครับ
เพราะว่าตอนนี้เองปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดอากาศหนาวเย็นก็คือบริเวณความกดอากาศสูงเนี่ยนะครับ

ซึ่งก็จะถอยกลับไปถึงประมาณวันที่สิบเอ็ดนะครับ
ก็คือวันอาทิตย์ก่อนที่จะแผ่ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยของเราในช่วงต้นสัปดาห์ต่อเนื่องไปจนถึงวันวาเลนไทน์นะครับ
ซึ่งในช่วงแรกของการแผลลงมาเนี่ยนะครับ
จุดที่มีอากาศร้อนอบอ้าวโดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลาง

เพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้ากระนองเกิดขึ้นก่อนที่จะได้เจอกับอากาศหนาวเย็นนะครับ

แผลลงมาการแผ่กลับไปของบริเวณความกดอากาศสูงในครั้งนี้

หลังจากนั้นครับ สิบสองถึงสิบสาม เนี่ยนะครับ
ก็มีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ
อากาศบนยอดดอยเนี่ยนะครับ

ในระยะนี้ก็จะต้องระวังเรื่องของหมอกนะครับ

ก็ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบสององศาเซลเซียต

ในระยะนี้อาจมีหมอกนะครับ

อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียต

เฉลี่ยอุณหภูมิต่ำสุดจะไปอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียตนะครับ

ในช่วงนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับ

ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่

ก็พบว่าเช่นเดียวกับในบริเวณพื้นที่

มาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ

อย่างที่บอกแล้วครับว่าต้องระวังของเรื่องของหมอกนะครับ
วันที่สิบสองลมหนาวแผ่ลงมา
ก็จะทำให้กลุ่มหมอกที่เจอกันในช่วงนี้